อย่างเรื่องของยาเสพติดเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อว่า
คนที่เป็นศิลปินดาราแล้วเรารู้จักดีเนี่ยจะไปเป็นแก๊งค้ายา
ใช่ค่ะก็มีการลักลอบนอกจากค้ายาเนี่ย
เหมือนกับว่ามีการเตรียมแพ็คส่งออกไปต่างประเทศด้วย
ใช่คือหลายครั้งเวลาที่จับกลุ่มแก๊งค้ายาที่มีคนในวงการต่าง
โดยเฉพาะดาราคนมีชื่อเสียงเนี่ยมักจะขยายผล
ใช่ค่ะ อ่าบอกว่ามีคนนู้นคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์
แต่มันก็เงียบหายไปตามสายลมอยู่ทุกที
อืมแต่ว่าครั้งเนี้ยตำรวจบอกว่าจะมีการขยายผลอย่างแบบชัดเจนนะคะ
เพราะว่ามีการตรวจสอบสมุดบัญชีธนาคารของคุณปุ๊กกี้ที่ถูกจับกลุ่ม
มีคนในวงการบันเทิงโอนเงินไปหลายครั้งไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า

ก็ลองแลกเปลี่ยนกันมากันแล้วกันนะครับเผื่อท่านมีข้อมูลเรื่อง
แก๊งค้ายาขบวนการค้ายาอยู่แถวบ้าน
จะได้แจ้งข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ผ่านทางเราด้วยนะฮะ
ส่งข้อความมาคุยกันค่ะทางไลน์ของไทยรัฐนะคะ
แล้วก็ดูเราได้ทาง เฟซบุ๊ก ด้วยค่ะในเพจไทยรัฐทีวีค่ะ
ที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นข่าวที่เขาเริ่มรายงานกันตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา

บอกว่าเนี่ยฮะอดีตนักร้องสาวชื่อดังปุ๊กกี้
เมื่อก่อนคือปริศนาพลายแสงอืม
ดังตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้าค่ะ
คือเธอก็มีชีวิตเรื่อยมานะครับ
ตอนนั้นดังใหม่อยู่ดีก็มีข่าวว่ามีครอบครัวแล้วล่ะ

แต่งงานกับนักร้องรุ่นพี่ในวงการ ค่ะ
มีลูกมีเต้าชีวิตก็หันเหผันแปรอะไรไปเยอะแยะไปหมดนะครับ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้มันมีข่าวที่คนก็แบบ นี่ปุ๊กกี้ค้ายาเสพติดเหรอ
ค่ะเพราะว่าภาพล่าสุดในโลกออนไลน์ของเธอยังเพิ่งโพสต์เองว่าถึงหลักสี่แล้ว
คืออายุสี่สิบแล้วปีนี้อะไรอย่างเงี้ยยังเป็นภาพแบบมีความสุขปกติอะ
จากสิบสี่ตอนดังออกเทปมาสี่สิบเนี่ยถูกจับข้อหาค้ายา
ภาพนี้ค่ะเป็นภาพที่เธอโพสต์ล่าสุดก่อนที่จะถูกจับนะคะ

ถูกจับได้พร้อมกับยาเคห้าสิบสองกิโลกรัม
ค่ะจริงแล้วไม่ใช่นะคะ
มันเยอะมากนะคะ
นะฮะห้ากิโลกรัม
ส่วนนี้คือภาพตอนจับกลุ่มนะครับ คือตำรวจเนี่ยเขาขยายผลตรวจค้นอยู่สองจุด
จุดแรกเนี่ยเป็นโรงแรมที่มีชาวไต้หวันคนหนึ่งอยู่ก่อน อืม
ที่สืบทราบว่าเป็นแก๊งค้ายาที่มารับยาจากเมืองไทยจะไปส่งที่ไต้หวัน
แล้วก็ขยายผลไปต่อที่บ้านพัก ของปุ๊กกี้ที่อยู่กับสามีในปัจจุบัน
นะฮะเดี๋ยวไปดูภาพตอนวินาทีที่ตำรวจบุกเข้าไปในบ้านพักหรูนะครับ
ในซอยรามอินทราหกสิบห้าเขตบางเขนกรุงเทพ ที่ไปจับกลุ่มปุ๊กกี้ที่อยู่กับสามีนะฮะ กล้องวงจรปิด
นั่นเป็นการ์ด เป็นการ์ด
การ์ดเสียบอยู่ที่กล้องไหมครับ อยู่ที่ตัวกล้องเลย Memory card. ใช่ค่ะ อยู่ที่ตัวกล้องเลย
นี่จะเป็นสีม่วงไหม ม่วงเป็นเขต
ใช่ ครับผม ยังไม่ได้ดูเลยครับเหมือนกันตั้งแต่เขาต้องให้เขาดูด้วยเดี๋ยวว่า ครับผม ถือว่า นะ ไหนดิ

มีไอซ์ อ่าแล้วเดี๋ยวชี้ชี้ว่าเป็นของเรา
มีรายงานว่าตอนที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปถึงบ้านหลังนี้เนี่ย
พยายามจะวิ่งหนีขึ้นไปข้างบนบ้านกันด้วย ใช่ค่ะ
เหมือนกับคุณปุ๊กกี้วิ่งหลบขึ้นไปบนชั้นสองอืม
ก่อนหน้านี้ตำรวจ เขาได้สืบทราบนะครับว่า
มีแก๊งค้ายาเสพติดชาวไต้หวันนะครับเข้ามาเคลื่อนไหวในไทย
เพื่อจะนำยาเสพติดจากไทยเนี่ยกลับไปที่ไต้หวันนะ
สืบทราบว่าเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
มีเครือข่ายชาวไต้หวันเข้าไทยมามาเจรจาซื้อขายยาเสพติด
เดี๋ยวจะลำเลียงกลับไต้หวันก็จัดชุดปฏิบัติการ
คอยสืบสวนพฤติกรรมของเครือข่ายนี้เรื่อยมานะครับแล้วตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ
ก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปศนะฮะ
ในการสืบทราบสืบสวนมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปทลายเครือข่าย
เริ่มต้นจากชายชาวไต้หวันคนหนึ่งก่อนนะฮะ
ที่พักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับในแขวงลาดกระบังเขตลาดกระบังนะครับ
ก็จับกลุ่มได้พร้อมกับของกลางยาเสพติดหลายอย่าง แล้วขยายผลมาที่
บ้านพักอีกหลังหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านย่านซอยรามอินทราหกสิบห้า
แขวงท่าแรงเขตบางเขนในบ้านหลังนี้ก็ไปเจอปุ๊กกี้
นางสาวพริสซิลล่าปริศนาชิลเมอรี่วัยสี่สิบปี
กับนายชนลวิทย์ดีตะตระกูลอายุสี่สิบเก้าปีสามีอยู่ในบ้าน
แล้วก็ตรวจค้นเจอของกลางยาเสพติดหลายอย่างนะฮะมีสารเคมีด้วย
ที่เชื่อว่าไม่ใช่แค่ค้ายาถึงขั้นจะผลิตยากันเลย ใช่ค่ะ
ไปเจอเหมือนกับเบกกิ้งโซดาอะไรอย่างนี้ที่คาดว่าน่าจะนำไปผสม
แล้วก็กลายเป็นยาเสพติดได้ด้วย ใช่เนี่ยฮะมีการทำแพ็คกกแพ็คเกจ
ใส่กล่องอะไรใส่ขวดเรียบร้อยนะครับอ่าถูกจับเมื่อสี่ทุ่มนะฮะ
ของคืนที่ผ่านมาอ่าขณะที่ชาวไต้หวันเนี่ย
เป็นชายอายุยี่สิบแปดปีชื่อนายหงเจิ้งอี้นะครับ
อ่าก็ถูกจับที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับตำรวจปราบปรามยาเสพติด
คุมตัวทั้งสามคนมาที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
สอบปากคำเมื่อคืนนี้นะฮะสอบกันหนักเลยนะครับอ่า
แล้วก็ทำให้ชัดเจนว่าทั้งหมดเนี่ยคือแก๊งค้ายาที่จะส่งยาเสพติดจากไทยไปไต้หวัน
พฤติการของผู้ต้องหาชาวไต้หวัน และนายชนลวิทย์สามีของปุ๊กกี้
อดีตนักร้องสาวชื่อดังนะครับ ก็คือนำกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่
ที่มีน้ำหนักค่อนข้างมากจำนวนสองใบ
เอาไปทิ้งพักไว้ที่ห้องพักในโรงแรมย่านลาดกระบัง แล้วก็ให้พนักงานโรงแรม
ช่วยไปส่งเป็นพัสดุที่อยู่ภายในห้องพักของผู้ต้องหาเนี่ย
ให้กับบริษัทส่งพัสดุอืมแต่พอเจ้าหน้าที่จากบริษัทพัสดุมา
เมื่อคืนนี้ทางตำรวจก็แสดงตัวขอตรวจค้นเลยฮะเพราะว่าเขารออยู่แล้ว
ค่ะนะสืบทราบอยู่แล้ว พอตรวจค้นก็เจอยาเสพติดอ่า
คีตามีนหรือว่ายาเคนะครับ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม
หรือว่าห้ากิโลกว่าบรรจุอยู่ในถุงใส่ซุกซ่อนอยู่ภายในที่เขียบุรี
สามสิบเก้าชิ้น อืม อ่า แล้วก็ตรวจค้นห้องพักในโรงแรมนะครับ
แล้วขยายผลไปยังบ้านพักที่เป็นบ้านหรูในหมู่บ้านย่านบางเขนเนี่ย
ก็เจอปุ๊กกี้เนี่ยนะฮะพร้อมกับของกลางยาเสพติด
พวกยาไอซ์ยาเคยาบ้าอุปกรณ์กับสารเคมีนะครับ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าผู้
กับสามีได้รับยาเสพติดมาจากเครือข่าย
เป็นแก๊งค้ายาที่ย่านโชคชัยสี่ แล้วเอามาบรรจุ
ก่อนจะส่งจำหน่ายต่อโดยยืนยันว่าผู้ต้องหาทั้งสองคน
ไม่ได้เป็นผู้ที่ผลิตยาเสพติดนะ
แต่ว่ารับมาแล้วก็บรรจุ ใส่แพ็คเกจแล้วเอาไปส่งต่อ
จากการตรวจปัสสาวะของทั้งสองคนพบว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงนะครับ
ก็คือมีการเสพยาเดี๋ยวจะต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อจะขยายผลจับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป
โดยเฉพาะจุดที่ไปเอายามาย่านโชคชัยสี่
จากการสอบปากคำปุ๊กกี้กับสามีรับสารภาพนะครับ
แต่บอกว่าเป็นครั้งแรกที่รับยาเสพติดมาขายให้กับชาวต่างชาติ
รับว่าที่ผ่านมาเสพยาเสพติดกันจริงอ่า
เบื้องต้นจากคำให้การไม่มีดาราหรือนักแสดงคนไหนมาเกี่ยวข้อง อืม
คือเขายังไม่ได้พาดพิงหมายถึงตัวปุ๊กกี้กับสามีเขานะ
สามีของปุ๊กกี้ก่อนหน้านี้เคยต้องโทษคดียาเสพติดมาเมื่อปีสี่เก้านะครับ
แล้วก็พ้นโทษออกมาก็มาทำผิดซ้ำอีกหลังสอบปากคำปุ๊กกี้ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
บอกว่าทำมาได้แค่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ส่วนเรื่องจะมีคนอื่นเกี่ยวข้องหรือไม่
โดยเฉพาะคนในวงการดาราตำรวจจะไปขยายผลต่อไป
ลงดาราหรือใครเข้ามาเกี่ยวข้องเขาซัดทอด เขาเขาปฏิ เบื้องต้นไม่มี
คือเบื้องต้นผู้ต้องหาให้กัน
จากการสอบสวนเขาเป็นแค่ผู้รับมาแล้วก็ไปขายต่อไม่ได้ผลิตเอง ไม่ได้ผลิต
ปุ๊กกี้กับสามีนี่ใครที่เป็นขบวนการในการหายาเสพติดมากันแน่ฮะ
คือเบื้องต้นนี้รวมกันนะ ครับ เราแจ้งข้อหาร่วมกันทั้งสองรวมกัน
สำหรับคำถามที่ว่าผลิตยาเสพติดด้วยหรือไม่เนี่ยนะคะ
ผู้มนุยการสำนักปรับรามยาเสพติดนายบัญชาโทสมัยบอกว่า
คือจากการไปตรวจค้นภายในบ้านของปุ๊กกี้เนี่ยค่ะ มีสารเคมีหลายอย่างที่ตรวจเจอในบ้าน
อันนี้เจอเยอะค่ะสี่กล่อง ซึ่งถือว่าผิดปกตินะคะ
เดี๋ยวจะต้องขยายผลเพราะทางตำรวจเองก็ยังไม่ปักใจเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะว่าไม่ได้ผลิตเอง
ระหว่างที่เข้าไปจับกลุ่มตัวปุ๊กกี้เจ้าตัวก็ตกใจนะคะตอนตำรวจที่บุกเข้าไป
ตอนนั้นเนี่ย ปุ๊กกี้บอกว่าไม่ได้เสพยาเสพติดแต่พอนำตัวไปตรวจสอบหาสารเสพติดในร่างกายปรากฏว่าปัสสาวะสีม่วงด้วย อืม
ไม่เยอะถึงขนาดเป็นหลายๆกิโลในกรณีมันมันก็ต้องผิดปกติอยู่แล้วเพราะว่าเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไอ้ขั้นตอนการทำไอเอ่อคีตามีนเนี่ย
มันจะต้องใช้เบกกิ้งโซดาหรือไม่เนี่ยผมไม่รู้หรอก
นาทีที่ขึ้นไปจับคุณปุ๊กกี้เขามีอาการตกใจแปลกใจ
เขาก็ตกใจเป็นเรื่องปกติของคนที่ถูกเจ้าที่เข้ามาจับกลุ่ม
เขามีอาการขัดขืนยังไงไหมฮะ
ตรงนั้นผมไม่มองไม่ออกว่าเขาขัดขืนหรือไม่เพราะว่าเข้าไปเยอะ

นาทีตอนที่เข้าไปจับกลุ่มคุณปุ๊กกี้ลักษณะเล่นยาอยู่หรือว่าทำ
ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นยาเขาก็อยู่ปกติผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไร
เพราะว่าเข้าไปถึงเนี่ยเขาก็มีการเคลื่อนไหวอยู่แล้ว
ทีนี้ค่ะตำรวจแจ้งข้อหานะคะในส่วนของผู้ต้องหาชาวไต้หวันเนี่ย
แจ้งข้อหาร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทสองหรือเคตามีนไว้ในครอบครอง
เพื่อขายโดยไม่ได้รับอนุญาตและไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนปุ๊กกี้กับสามีถูกแจ้งข้อหาร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทสองหรือเคตามีนไว้ในครอบครอง
เพื่อขายโดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันมียาเสพติดให้โทษ
หลังจากตำรวจสอบสวนตามอำนาจเนี่ยนะคะก็คือสอบสวนภายในสี่สิบแปดชั่วโมง
ก็นำไปฝากขังที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษ จากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจเนี่ยค่ะ
ตำรวจเขาตรวจสอบสมุดบัญชีธนาคารของปุ๊กกี้ด้วยนะคะ ปรากฏว่ามีเส้นทางการเงินที่มีดาราเป็นผู้ชายสองคนค่ะ ครับ
แล้วก็มีดีเจอีกหนึ่งคนโอนเงินเข้าไปในบัญชีธนาคารของปุ๊กกี้หลายครั้งอย่างผิดสังเกต
ตำรวจบอกว่าตรงนี้สำคัญต้องไปขยายผลว่ามีส่วนในเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่า
แล้วตลอดระยะเวลาที่ปุ๊กกี้มาอยู่บ้านหลังนี้คือเขาเช่าอยู่นะคะบ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นของปุ๊กกี้
คือตลอดระยะเวลาที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยมีดารานางแบบหลายคนเข้ามาในบ้านค่ะ
กลางวันก็มากลางคืนก็มาตรงนี้ตำรวจบอกว่าก็ต้องขยายผลเหมือนกัน
เดี๋ยวจะเชิญตัวทุกคนนะคะที่เข้าเข้าออกออกบ้านหลังนี้รวมถึงที่โอนเงินเข้าบัญชีของปุ๊กกี้เนี่ยค่ะ
จะเชิญตัวมาสอบปากคำด้วย โอ้โหคือมีเพื่อนบ้านบอกว่าบ้านหลังเนี้ยนะที่ปุ๊กกี้มาเช่าอยู่เนี่ยนะ
กลางวันเนี่ยเงียบมากค่ะแต่กลางคืนเนี่ยโอ้โหเปิดไฟตลอดคืนมีเสียงดังโวยวายมีเสียงค้อนกระทบเหล็ก
เสียงดังตลอดทั้งคืนคือเพื่อนบ้านเนี่ยต้องไปร้องเรียนนิติบุคคลของหมู่บ้านอะ อ่า อืม
เขาก็มาตักเตือนช่วงแรกก็เสียงก็ลดลง พอนานไปก็เสียงดังขึ้นมาอีก
แล้วก็เพื่อนบ้านบอกเห็นดารานางแบบสาวเนี่ย พักอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันก็ไปมาหาสู่กับปุ๊กกี้เป็นประจำ
ใช่ค่ะมีเพื่อนบ้านบอกว่ามีดาราชายคนนึงด้วย ที่เห็นหน้ากันคุ้นหน้าคุ้นตาเลยเข้าเข้าออกออกที่บ้านปุ๊กกี้บ่อยมาก
แต่เขาอาจจะมาเยี่ยมกันก็ได้ ใช่อันนี้อันนี้ไม่รู้นะคะอันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบ
แต่ต้องบอกว่าจริงแล้วคุณปุ๊กกี้เนี่ยค่ะไม่ใช่แบบโอ้โหไม่มีงานแล้วหายหน้าไปจากวงการบันเทิงแล้ว
คือเดี๋ยวนี้เพลงยุคเก้าสิบกำลังมาแรงก็จะมีคอนเสิร์ตเพลงยุคเก้าสิบแบบนี้อยู่บ่อย
แล้วเขาก็มีคอนเสิร์ตร่วมกันนะคะจะมีปุ๊กกี้เนี่ยค่ะมีคุณทัศน์ณตะกัวทุ่งคุณตะบอยสเกาคุณนุ๊กสุธิดาสี่คนนี้
เขามีงานคอนเสิร์ตด้วยกันเป็นงานคอนเสิร์ตเก้าศูนย์เรียกว่าคอนเสิร์ตออสตาเก้าศูนย์
เขารวมกลุ่มกันสี่คน เขารวมกลุ่มกันค่ะเขาบอกงานเนี่ยคิวยาวไปจนถึงสิ้นปีแล้วนะคะ
เขาก็จะมีกลุ่มไลน์คุยกันอยู่ตลอดเพราะว่าเขาต้องนัดคิวเรื่องของงานคอนเสิร์ต
รับคิวงานเอาไว้ยาวแล้วตลอดทั้งปีปรากฏว่ามามีข่าวนี้
ทุกคนในกลุ่มนี้ตกใจมากนะคะทีนี้ค่ะนักข่าวก็ได้มีโอกาสไปคุยกับคุณนุ๊กสุธิดา
คุณนุ๊กบอกว่าก็เป็นคนสนิทกับปุ๊กกี้เหมือนกันครับคุณนุ๊กบอกตกใจมากนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คุยกันอยู่ปกติ
ปุ๊กกี้ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ร่าเริงดี ไม่คิดเลยว่าจะมายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ อืม
คุณนุ๊กสุธิดาเกษมสรรณยุธยาค่ะบอกว่าก็เนี่ยกลับมารับงานทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกัน
ก็จะมีงานยาวเลยรับคิวกันเอาไว้ยาวเลยนะคะเล่นคอนเสิร์ตกันมาหลายปีแล้วด้วย
ไม่ใช่แบบเงียบหายกันไปไม่มีงานกันครับบอกว่าช็อกมากเมื่อคืนก่อนที่ถูกจับเนี่ยค่ะ
ที่ปุ๊กกี้ถูกจับยังคุยกันอยู่ในกลุ่มไลน์อยู่เลย วางแผนเรื่องงานคอนเสิร์ต
ปรากฏว่าตอนดึกเพื่อนส่งข่าวมาตกใจมากตอนแรกคุณนุ๊กบอกว่านึกว่าเป็นข่าวมั่ว
แต่ปรากฏว่าโทรหาคุณปุ๊กกี้ปุ๊กกี้ไม่รับ ก็เลยตกใจว่าเอ๊ะข่าวมันไม่ได้มั่ว
ข่าวมันจริงนี่นะคุณนุ๊กบอกว่าที่ผ่านมาปุ๊กกี้เคยมาปรึกษาค่ะ
บอกว่าเป็นห่วงลูกชายของตัวเองกลัวว่าลูกชายจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด อ่า
แต่กลายเป็นปุ๊กกี้นี่แหละมายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็ถูกจับด้วยข้อหายาเสพติดซะเอง อืม
เมื่อคืนก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะพอดีมีเพื่อนส่งข่าวมาให้
กี้ทำไมเขาไม่เข้ามาตอบเรื่องจริงหรือยังไงอะไรอย่างนี้ทำไม
ตอนแรกเราคิดว่าข่าวมั่วติดต่อนักข่าวไหมว่าข่าวมันมั่วหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็ไม่ตอบเราก็เลยเอ๊ะมันมันเกิดอะไรขึ้น
ก็พยายามจะโทรหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้รับสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าว่ามันจะเป็นเรื่องจริง
คือล่าสุดที่เราเจอกันเนี่ยเมื่อก็ยังไม่ถึงเดือนนะนะคะ
ก็ไปเล่นคอนเสิร์ตด้วยกัน ก็ ก็ยังคุยกันอยู่
เรื่องเรื่องลูกเรื่องความเป็นห่วงเรื่องลูกอะไรอย่างนี้ซึ่ง
ซึ่งปุ๊กกี้ก็ได้พูดถึงเรื่องยาเสพติด ด้วย
ก็กลัวว่าลูกเราจะแบบโตมาจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไหม
ซึ่งปุ๊กกี้พูดขึ้นมาเองเราก็รู้สึกว่า
เขาต้องไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแน่นอน
จากที่เราสัมผัสเขาเราไม่ไม่คิดอะเอางี้ว่าว่าเขาจะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้
จริงแล้วศิลปินทั้งสี่คนนี้นะคะ
ที่รวมถึงปุ๊กกี้ด้วยเนี่ยเขามีงานคอนเสิร์ตเดี๋ยวเดือนหน้าจะต้องไปเชียงใหม่

ทีนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าจะมีใครมาเล่นคอนเสิร์ตแทน
หรือว่าจะต้องยกเลิกไปเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ต้องอยู่ที่ลูกค้านะคะ
แต่ที่นักข่าวถามคุณนุ๊กสุธิดาเพิ่มเนี่ยก็คือเรื่องของการซัดทอดถึงคนในวงการบันเทิง
ก็ถามคุณนุ๊กเรื่องนี้คุณนุ๊กบอกว่าเรื่องนี้ตัวคุณนุ๊กเองอะนะ
ก็ไม่ได้กลัวไม่ได้ห่วงอะไร ห่วงตัวปุ๊กกี้มากกว่า
ุ๊กไม่ได้จะตัดเพื่อนแต่นุ๊กก็ไม่อยากจะให้คนในครอบครัวของนุ๊กเข้าไปเผชิญกับเรื่องแบบนี้
เองไม่กลัวโดนซัดทอดเพราะว่าตำรวจเขาดูอยู่แล้วว่าในไลน์เนี่ยคุยอะไรกันบ้าง
ใครคุยอะไรยังไงในโทรศัพท์เห็นข้อความนุ๊กยืนยันว่าในส่วนของฝั่งนุ๊กเนี่ยไม่มีใครรู้เรื่องในเรื่องนี้นะคะ
ส่วนที่มีการเปิดเผยโดยพยานที่เป็นเพื่อนบ้านนะฮะ
บอกว่าเห็นดาราชายเข้าออกหมู่บ้านอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ยนะครับ
คือมันก็ยังไม่ชัดว่าเป็นใครก็มีแต่รายงานข่าวบ้างแหล่งข่าวบ้าง
ก็บอกว่าเป็นดาราที่เคยทำงานกับปุ๊กกี้นั่นแหละ
กำลังจะกลับมาทำงานในวงการบันเทิงอีกครั้งหลังจากห่างหายไปหลายปีอะไรพวกนี้นะครับ
เดี๋ยวรอดูดีกว่าครับให้ตำรวจเขาขยายผลอย่างชัดเจนก่อนนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบหมู่บ้านที่ปุ๊กกี้เช่าอยู่กับสามีนะครับแล้วก็กลายเป็นแหล่งพักยาเนี่ยนะ
หมู่บ้านนี้เขามีรอปภดูแลอย่างหนาแน่นนะครับเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่
มีข้อมูลว่าปุ๊กกี้มาเช่าอยู่ที่นี่กับสามีสี่ถึงห้าเดือน
ปกติก็จะอยู่แบบเงียบไม่ค่อยสูงสิงกับใครก็จะมีช่วงกลางคืนเนี่ยแหละที่จะเปิดไฟตลอดคืนมีเสียงดังโวยวายออกมา
มีคนที่เข้าออกอยู่นะครับจนต้องมีการตักเตือนกันนะครับ
ขณะเดียวกัน เรื่องของ ผลงานการแสดงต่างที่จะต้องมีคอนเสิร์ตนะครับ
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่งนะคุณโจ้เฉลิมศักดิ์บอกว่า ตอนนี้ก็ต้องดูอยู่สองอย่าง
ค่ะ คือหนึ่งคอนเสิร์ตที่มีคนที่ว่าจ้างทั้งหลายเนี่ยก็อาจจะไปกันแค่สาม
เหลือแค่คุณนุ๊กตะบอยสเกาแล้วก็ทัศน์ หรือก็หาใครอีกสักคนในยุคเดียวกันมาเพิ่มเป็นสี่
ใช่อยู่ที่ลูกค้าว่าจะเอายังไง แต่ว่าคงไม่ได้ถึงขั้นว่าจะเลิกอะไรไปหมดนะครับ
ยกเว้นบางงานยกเว้นบางงาน นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูการขยายผลต่อครับค่ะ นะคะ